เสภาในสมัยโบราณนั้นไม่มีปี่พาทย์หรือเครื่องดนตรีใดๆประกอบ จนถึงสมัยรัชกาลที่สองจึงได้มีปี่พาทย์เข้าบรรเลงประกอบการร้องทรง
วิธีการก็คือขับเสพาไปพักหนึ่งแล้วก็ร้องส่งให้ปีภาษรับ

เพลงที่แทรกอยู่ในการขับเสพานี้ได้เปลี่ยนแปลงมาตามลำดับ
ต่อมาภายหลังจึงได้เปลี่ยนเป็นเพลงสองชั้น
กล้าเจ้าอยู่หัว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน